คุณผู้ชมคะวันแห่งความรักแบบนี้หลายคนวางแพลนนะคะเย็นนี้พาคู่รักไปเที่ยวแต่เรามีสองสิ่งที่ต้องมาเตือนคุณผู้ชมค่ะจะเกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงค่ะบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะแบบนี้จะทำให้บ้านเรือนะคะ
บริเวณนอกคันกั้นน้ำเกิดน้ำทะเลหนุนสูงนะคะอาจมีน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดกรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการและก็ปทุมธานีค่ะ
ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นนะคะ ทั่วประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกชุกค่ะคุณผู้ชม ไปไหนมาไหนอย่าลืมวางแผนให้ดีเพราะฝนเนี่ยจะตกกระจายราว สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ